เพราะว่าจะพาไปดูเรื่องของหวยอลละเวง

แล้วก็เป็นความอลละเวงของครอบครัวนี้เช่นเดียวกัน

มันกลายเป็นพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา
หลายเรื่องที่มีความอัปเดตแบบคืบหน้ากันเรียกได้ว่า
นะนาทีต่อนาทีชั่วโมงต่อชั่วโมงก็แล้วกันนะคะ
เอาเป็นว่าล่าสุดของครอบครัวนี้กันก่อน
พี่มณิษฐ์กับนางดาวภรรยาใช่ไหม
บอกอยู่กินกันมาประมาณยี่สิบหกปี

แต่ว่าตัวภรรยาไปมีไปจดทะเบียน
กับอดีตทหารนะคะคุณลุงเทิดศักดิ์คนหนึ่ง
เพื่อที่จะใช้เงินบำเน็ตบำนานมาดูแลลูก
แล้วก็พบว่าหลังจากที่พี่มณิษฐ์ไปซื้อลอตเตอรี่
ไปถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหกล้านบาท
ภรรยาเนี่ยก็ไปสลักหลังลอตเตอรี่
แล้วก็เอาเงินแล้วก็หนีไป

คือมันเป็นความโอละเวงตั้งแต่ต้น
ทีนี้เราไปตามอัปเดตความคืบหน้า

อายุสี่สิบห้าปีภรรยาของคุณมณิษฐ์เนี่ยติดต่อกลับมาแล้วนะคะ

ก็เมื่อวานนี้เพิ่งมีข่าวออกไปว่าพี่มณิษฐ์คุยกับตำรวจ
เดี๋ยวจะแจ้งความเรื่องข้อหายักยอกทรัพย์ใช่ไหม อะ ครับ
วันนี้ขึ้นโรงพักบันทึกข้อตกลงแล้วนะคะต่อหน้าตำรวจทางด้านนางดาวบอก
เดี๋ยวจะคืนเงินทั้งหมดให้กับคุณพี่มณิษฐ์สามีแล้วถ้าคืนเงินให้หมดแล้ว
ตัดสินใจแยกทางกันและจะให้พี่มณิษฐ์ออกจากบ้านที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ภายในสามวันด้วยนะ ตอนนี้ทางคุณมนิตค่ะสามีบอกยังไม่ถอนแจ้งความนะ
เดี๋ยวรอเงินให้ได้มาครบจริงก่อนและเดี๋ยวจะถอนแจ้งความ
พี่มณิษฐ์บอกแบบนี้ถ้าเลิกรากับนางดาวแล้วต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป
ตอนนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วเพราะเอาจริงต้องการนำเงินเนี่ย
มาแบ่งไว้ให้ลูกนั่นเองค่ะ
ต่างคนต่างอยู่ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าเข้าใจ
ถามว่าเราเองก็อย่าเพิ่งไปโจมตีนางดาวเขานะคะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะเจ้าตัวเองยืนยันแบบนี้ว่า
เรื่องที่มีข่าวหอบเงินหนีเอาไปใช้ปนเปลือผู้ชายคนอื่น
ยันนะไม่มียังไม่ได้เบิกเงินมาใช้เลยไม่มีผู้ชายคนอื่นด้วย
แล้วอนาคตล่ะว่ายังไงลองฟังเสียงเธอค่ะ
ให้ลูกคนเล็กไปล้านหนึ่งนะคะแล้วคนกลางห้าแสน
ส่วนที่เหลือ อีกล้านหกแสนก็โอนคืนให้คุณมณิษฐ์ปานีนะคะ
อืม ค่ะ แล้วทีนี้เงื่อนไขอื่นมีอะไรยังไงไหมฮะ
ไม่มีค่ะ เรื่องบ้านเรื่องให้ออกจากบ้านอะไรแยกทางกันไหม
อยู่ด้วยกันต่อไปไหม เออไม่มีนะคะจบกันด้วยดีค่ะ
หมายถึงว่าแยกทางกันใช่ไหมฮะ ค่ะ แล้วเขายังอยู่บ้านกับเราไหม
ยังไงครับ โดยที่เราบันทึกไว้ว่ายังไง
ก็คงจะแยกกันนะคะก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ
ก็คือมันเป็นปัญหาครอบครัวเราก็เลยออกจากบ้าน
เพราะไม่อยากให้มันมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยต้องหลบไปก่อน อ๋อ ค่ะ ก็จะอยู่
ก็คิดว่าสักสองสามวันจะกลับมาคุยกันใจเย็นใช่ไหมคะ
เออเนี่ยเธอก็ให้เหตุผลในส่วนของเธอว่าเอาจริงๆ
มันเป็นเรื่องในครอบครัวแล้วก็มีปัญหากัน
ก็เลยแค่ออกจากบ้านไปนะแล้วก็กล่าวว่าเดี๋ยวสองสามวันจะกลับมา
ก็เป็นเรื่องของการเข้าใจผิดก็อยากให้จบลงด้วยดี
เธอบอกแบบนี้ด้วยนะบอกจะกลับไปดูแลเนี่ยนะ
ทหารนอกราชการที่เป็นสามีตามกฎหมายก็คือคุณเทิดศักดิ์ที่ไปจดทะเบียนกันไว้นะคะ
เพราะเธอบอกว่าจดทะเบียนสมรสด้วยแล้วและเทิดคุณเทิดศักดิ์เนี่ยเป็นคนป่วย
ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วเงินเนี่ยที่คืนให้นะ
ก็ตามที่เธอชี้แจงบอกโอนให้ลูกคนเล็กหนึ่งล้านคนกลางห้าแสนคนโตสองแสน
ส่วนทางด้านของสามีนายมณิษฐ์เนี่ยจะโอนคืนให้อีกหนึ่งล้านหกแสนบาท
รายการของพี่หนุ่มนั่นแหละค่ะคือพี่หนุ่มก็ไปโพสต์แบบนี้นะคะบอกว่า
แจ้งความจ้าถ้าพลิกอีกรอบให้คนอื่นรายงานนะอะตูพอแล้วอ้าวหอนกัน
เดี๋ยวสั่งเพชรดีกีให้หน่อยอะไรประมาณนี้
ก็มีการแท็กไปถึงเพจของอีเจี๊ยบเลียนด่วนดราม่าเด็กอะไรด้วยนะคะ

คนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยแหละค่ะ